ถึงวินาทีที่จะตัดสินชีวิตของครอบครัวของคุณเอกันนะครับว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่นะครับกับการตอบคำถามไปในช่วงที่แล้วครับคุณผู้ชมครับเอาใจช่วยกันนะครับถ้าเกิดว่าครอบครัวนี้ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ในวันนี้ว่าขอให้ได้เงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดนะครับ
มาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง จังหวัดจันทบุรีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือจังหวัดใดต่อไปนี้มีขนาดพื้นที่เล็กกว่าจังหวัดจันทบุรี

ลุงโอเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง เพชรบุรีซึ่งเป็นคำตอบที่
โอ้โห
จังหวัดในตัวเลือกนะฮะมีพื้นที่

จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
โดยจังหวัดจันทบุรีนั้นมีพื้นที่นะครับ

จังหวัดเพชรบุรีนั้นมีพื้นที่ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร
ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพันบาท
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่อง

ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่ท่าแม่ไม้มวยไทย

คุณตาจำนงนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
อีเหนาแทงกริบซึ่งเป็นคำตอบที่

เฉลยที่ถูกต้องนั้นก็คือหงปีกหัก
หงปีกหักนี้ไม่ใช่ท่าแม่ไม้มวยไทย
แต่เป็นท่าลูกไม้มวยไทย

เพราะยังสามารถลุ้นเงินแสนได้

ลุ้นเงินหมื่นกันในข้อนี้ก่อนครับ

จะเลือกเฉลยจากเรื่อง พริกไทยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พริกไทยในถุงนี้มีน้ำหนักเท่าไร

สุเลือกตอบตัวเลือกที่สองแปดขีด
จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
มาดูเฉลยไปพร้อมกันครับว่าพริกไทยถุงนี้หนักแปดขีดหรือไม่นะครับ
ถูกหรือไม่ถูกขึ้นอยู่กับพริกไทยถุงนี้นะครับคุณผู้ชม
ทำไม
ถูกใช่ไหม?

เอาละครับตอนนี้ก็คือทำได้ตอบถูกนะครับในข้อนี้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น
เหลืออีกข้อหนึ่ง ถ้าข้อนี้ตอบถูกอีกนะครับ
จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่

กันครับกับข้อนี้ ในเรื่องเพชรพลอย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือเพชรดีมณีแดงเขียวใสแสงมรกฏ
เหลืองใสสดบุษราคำ แดงแก่ ก่ำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการ อยู่ เฉยๆลูก
มุกดาหารสีจุดจุด แดงสลัวเพทาย สังวานสายไพฑูรย์
จากกรอนที่พูดถึงอัญมณีชุดนพเก้า คำที่หายไปคือคำว่าอะไร
ข้อสามค่ะ แม่เอนะครับ เลือกตอบตัวเลือกที่สาม ขาวมัว
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับกลับบ้าน

จริงแล้วนะฮะแม่เลือกตัวขาวมัวใช่ไหมฮะ
นะครับก็คือครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติและบรมครูด้านนาตศิลป์และวรรณกรรมไทยนะครับ
ปรากฏในเอกสารของหอสมุดของสยามสมาคมระบุไว้ชัดเจนนะครับ
ก็วันนี้นะครับสรุปเงินทุนไปต่อชีวิตของครอบครัวแม่เอจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ตอนนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
เรื่องอะไรก่อนได้ ก็ เก็บไว้เป็นค่าเดินทางพาน้องมาหาหมอที่
กรุงเทพค่ะ แต่วันนี้ผมชื่นใจนะที่ได้มาเจอกับครอบครัวของคุณชื่นใจ
เด็กคนนี้ เขาก็เหมือนลูกนก ที่เวลาผมมองเห็นภาพนี้นะ
มองเห็นภาพว่าคุณเอก็เปรียบเสมือนแม่นก
ที่ต้องคาบเหยื่อมาป้อนลูก
แล้วแม่นกนี้ก็ต้องเสี่ยงพยานอันตรายต่างนานานะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าท้อนะฮะ
ผมขอให้มีโอกาสดีแล้วมีสิ่งดี
มีผู้ที่ใจบุญช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

คุณพ่อด้วยนะครับให้สุขภาพแข็งแรง
คุณทุกชีวิตในวันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ คุณผู้ชมยังจำความน่ารักของยายแก้ว
แล้วก็ความน่าเอ็นดูของหนูน้อยน้องเปี๊ยก

หลังจากที่ครอบครัวของคุณยายแก้วนี้
จากจังหวัดเชียงใหม่ได้มาออกอากาศไป
ก็ได้มีความเมตตาจากคุณผู้ชมทั่วสารทิศครับ
ได้ช่วยต่อชีวิตให้ครอบครัวนี้มากมายเลยนะครับ
และตอนนี้น้องเปี๊ยกได้รับการรักษาดวงตา
แล้วสามารถมองเห็นได้ดีขึ้น

วันนี้ผมมีคำขอบคุณจากครอบครัวของคุณยายแก้วมาฝากไปชมกันครับ
หลังจากออกรายการเกมต่อชีวิตก็ชีวิตก็ดีขึ้น

ยายก็เลยเอาอันเป็นการศึกษาละอ่อนพ่อง
แล้วก็เอาไปยาตาน้องเปียกห้องแอกอะ
ยายขอขอบคุณเกมต่อชีวิตที่ช่วยชีวิตยายมาครั้งนี้

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ก็ขอบคุณค่ะที่ทางรายการให้โอกาสมาเล่นเกมนะคะ
เงินรางวัลที่ได้นะคะก็จะ เอามาไว้สำหรับพาน้องไปหาหมอที่กรุงเทพค่ะ
แล้วส่วนหนึ่งก็จะมาปรับปรุงห้องน้ำค่ะ
น้องจะได้เข้าห้องน้ำอย่างปลอดภัยแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ